หวยงวดที่มีปัญหาคือ สิบหก ตุลาคม สองพันห้า

หวยกาญจนบุรีที่มีปัญหาระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนเนี่ย

นี่ล่าสุดนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เปิดเผยอีกสี่คลิปคุณเขมสอน
แต่โดนมาหลายคดีแล้วนะบอกไม่เป็นไร

คุณอัจฉริยะบอกเนี่ยตั้งแต่เปิดเผยคลิปเนี่ยตอนนี้โดนฟ้องไปแล้วสิบเจ็ดคดี
แต่ไม่เป็นไรมีคนให้กำลังใจเยอะ
แถมยังมีคนช่วยเหลือเงินค่าคดีความในการเดินทางใช้จ่ายจ้างทนายมาอีกสามแสน
ยืนยันว่าที่มาช่วยเอาคลิปมาเปิด
ไม่ได้หวังว่าถ้าเกิดหมวดจรูนชนะแล้วจะได้รับส่วนแบ่งอะไรอย่างนี้ไม่ได้หวังเลย
ล่าสุดนะครับนายอัจฉริยะปล่อยคลิปเสียงอีกสี่คลิป
ยืนยันว่าไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครนะฮะ
โดยคลิปแรกเป็นชายเสียงเหน่อ
ต่อว่าคู่สนทนาให้หยุดพูดว่าเขาซื้อหวยใต้ดิน
ตำรวจทำไมว่าเล่นใต้ดินพันคูณพันอะ มันมองหน้าเราเลยนะ ไม่ เป็นไรได้ ยังไงล่ะ มันตัวเองไปบอกมาเลยว่า อาจารย์ปรีชามัวดีใจ ถูกใต้ดินพันคูณพันเลขนี้ เราไปบอกมาทำไมเรื่องใต้ดินอะ อ๋อไม่เป็นไรเพราะเราเล่น เองเรา
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
คลิปที่สองนายอัจฉริยะระบุว่าคลิปนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องหวย สามสิบ ล้านกาญจนบุรี

เพราะเป็นการชี้พฤติกรรมของชายในคลิปได้
ว่าแม้แต่กับญาติของตัวเอง

ซึ่งคลิปนี้มีความยาวเกือบสองนาที
แต่ว่าเราให้ฟังบางช่วงบางตอนกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปโทรมาว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไอ้
มันจะมาแจ้งสำรวจที่ดินทรัพยามันนั่นนะมันต้องสำรวจ ทุกปีไง อ่า
แล้วถ้าเกิดที่มันหายไปไร่หนึ่งนะเราจะทำไง
ไม่ต้องห่วงเพราะว่ามีหอยชีพให้เราไล่อยู่แล้ว
แล้วถ้ามันหายไปไร่หนึ่งเราทำไง ถ้ามันรู้อะ
มันต้องรู้อยู่แล้วแหละเพราะมันมันบอกให้นี่ปีชา
มันไม่ให้วันเนี้ยบอก
เออเรานิ่งอย่างเดียว แล้วว่า ทีเนี้ย ถ้ามันรู้นะ มันไปค้นนะ
เราจะไม่ให้เธอต้องเดือดร้อน
คลิปที่สามความยาวเจ็ดนาทีกว่านะครับ
อัจฉริยะบอกว่าเป็นเสียงชายเสียงเหน่อพาดพิงว่าทนายความของเขา
หลังจากไปติดตามเอกสารเรื่องหวยสามสิบล้านกาญจนบุรี
และเจ้าหน้าที่ยังพูดแบบมีนัยยะ
ซึ่งอาจตีความได้ว่าชายเสียงเหน่อ
เป็นคนโชคดีเรื่องหวยสามสิบล้าน
ทนายเขาโทรมาว่ากองสลากเขาเซ็นให้เรียบร้อยแล้ว แพ็คใส่ซองแล้ว แล้วก็ส่งมาที่ไปทาง
ดี ฝันว่าปัญญา อืม

ไม่ไม่ก็ช่วยก็เจ้าน่ะ
พ่อนะให้ฉันเอาของไปไว้บนศาลพระภูมิอะ
ศาลพระภูมิที่บ้านป้ายาน่ะ
ฉันก็เอาไปไว้กลายเป็นกล้วยเต็มศาลพระภูมิเลย
กล้วยไม่ใช่กล้วยธรรมดานะ

กล้วยน้ำว้าก็เป้งจะแตก
แล้วก็เป็นทั้งเครือเลยเป็นสิบเครือเลย
เอากล้วยไปไว้บนศาลพระภูมิเลย นะ เรื่อง กล้วย

จะได้สำเร็จไงกล้วย เออ

นี่ทนายเขาก็บอกว่า อาจารย์ไม่รู้ว่าเรื่องจริงเป็นยังไงตรงนั้น
แต่ว่าผมเข้าข้างอยู่ข้างอาจารย์เสมอ

วันนี้ที่ไปเดินเรื่องนะถ้าผมไม่ไปนะไม่ได้กินหรอก

เขาก็บอกเขาสุขใจโตไปห้าพัน

ก็บอกว่าผมอะผมอะเล่าด้วยความซื่อผมไม่โกหกหรอก
ผมกับที่เล่าเนี่ยไม่ได้เอาเงินจากอาจารย์อีกหรอก เออก็เข้าใจเดี๋ยวเขาก็เอาไปทางได้มากกันนี่
แล้วเขาก็เซ็นให้เรียบร้อยแล้ว
บอกเลยว่า อาจารย์คนเนี้ย เป็นคนโชคดีนะอาจารย์ อืม
อาจารย์ช่วย ตีความ โชคดีที่มีว่ามีคนช่วยอะไรก็ง่ายไปหมดเลยนะ
ทนายเขาแปลความหมายว่าน่าจะไม่มีคนไปขึ้นเงิน

อ๋อ อ๋อ
อ๋อ ขอโชคดีนะ เออ คิดกันเองนะ สมมติ มีคนไปขึ้นเงินก็เป็นความโชคดีของเรา
ส่วนคลิปสุดท้ายคลิปที่สี่นะครับนายอาชิริยะบอกว่าคลิปนี้เด็ดมากนะครับ
เพราะว่าผู้ชายในคลิป เรียกตัวเองว่าอาโทรไปหาบุรุษปรายศนีย์บอกว่า
ถ้ามีจดหมายจากกองสลากมาถึงพนักงานสอบสวนสพเมืองกาลอย่าเพิ่งส่งไปให้ร้อยเวรนะ
ครับครับครับ เดี๋ยวมันมีจดหมายของ หนูจดชื่อไว้หน่อยนะ มาที่โรงพัก เออมัน
หนูโทรหาอานิดนึงถ้าจดหมายมา

แต่ถ้าเกิดถึงแล้วหนูโทรหาอาหน่อยนะ

หนูดักไว้ไว้ก่อนได้ไหม ได้ได้
ได้เดี๋ยวผมถามให้เดี๋ยวผมให้มันเช็คครับ
เขาก็ไม่ยืนยันว่าเป็นเสียงใครนะคุณเขียนมาสอน
แต่เนี่ยมันพาดพิงหลายคนนะ
นี่เผลอเดี๋ยวทางปรายศนีย์ก็จะซวยเอานะ

แต่ว่าเรื่องราวแบบนี้ถ้ามันพิสูจน์แล้วเป็นจริงขึ้นมาเนี่ย
เขาซวยเอานะเจ้าหน้าที่หลายที่นะครับเนี่ย

ทางนายอาชิริยะบอกว่าวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้

ที่เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อช่องหนึ่ง

ก็เลยอยากให้ตรวจสอบเรื่องของภาษีย้อนหลังหน่อย

จัดการเรื่องหวยใต้ดินที่กาญจนบุรี

ค่ะ โอ้โห อ่า มหากราบ